แล้วหน้าเมียทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคุณ

แบบนี้จนเมียหนีแล้วว่าแล้วตามมาตีเมียที่ สถานีรถทัวร์ โอ้ต้องตามมาทำเมียขนาดนี้
คือผู้หญิงจะหนีแล้วนะ ใช่จะหนีแล้วคุณไม่ไหวแล้วไง
คุณดูดิเต็มแขนเต็มขาเต็มหน้านะคะดูสภาพของเธอ
นี่คือนางสาววิชุตาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะเจ็บทั้งตัวน่วมไปหมด
แผลที่หน้าที่แขนที่ขาแล้วเธอเหมือนมีอาการแน่นหน้าอกด้วยนะ
ตรงนี้คือบริษัทรถทัวร์แห่งหนึ่งค่ะอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
มาพร้อมกระเป๋าเดินทางสองใบพอมีคนเห็นว่าสภาพเธอเป็นแบบนี้
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วค่ะคุณวิชุตาเนี่ยเล่าแบบนี้
จริงอะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเธอเป็นคนกรุงเทพนะแต่เธอเนี่ยมารู้จักกับในเบิร์ตนะคะ
เป็นสามีคนปัจจุบันของเธออาชีพเนี่ยคือก่อนหน้านี้
ตอนที่คบกันแรกๆก็อ้างว่าเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างก็เลยตกลงอยู่กินกันแบบสามีภรรยา
อยู่กันมาตั้งสี่ปีนะแหมไม่มีลูกด้วยกันค่ะ
เบิร์ตเนี่ยแรกก็ดีทำงานทุกวันตอนหลังๆกินแต่เหล้าไม่ยอมไปทำงาน
และยังบังคับให้เธอเนี่ยไปทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
เธอเองก็ต้องไปรับจ้างมาหลายที่นะคะไปรับจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวล่าสุดค่ะ
สามีก็ไปไถเงินคือเอาไปซื้อเหล้าพอเมาเสร็จเธอเองก็จะถูกสามีซ้อมเป็นประจำ
เช้าค่ะของวันเกิดเหตุสามีทำร้ายเธอที่บ้าน
ทุบหัวเกือบสลบแล้วเลือดออกทางจมูกมีคนมาห้ามสามีไม่สนใจเข้ามาตีซ้ำนะคะ
ตัดสินใจค่ะบอกเดี๋ยวเลิกแล้วฉันจะกลับบ้านเลยมาถึงบริษัทรถทัวร์จองตั๋วรถแล้วด้วยนะ
นั่งนั่งอยู่เธอบอกหูเนี่ยมีอาการปวดศีรษะหน้ามืดแน่นหน้าอกขึ้นมา
จังหวะนั้นตัวสามีในเบิร์ตขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงที่ตรงรถทัวร์เลย
จะเข้ามาทำร้ายเธออีกโอ้ยโชคดีนี่คุณลองดูนะ
นี่เข้ามาแบบนี้นะคะลีที่มีตำรวจอยู่สุดท้ายสามีเธอกลับไป
จังหวะนี้เห็นกล้องบันทึกไว้ได้หมดเลยในเบิร์ตขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเถียงกับภรรยา
ดีนะคะที่ตำรวจเนี่ยมาไล่ในเบิร์ตกลับไปได้
เธอยืนยันว่าเธอจะไม่กลับไปอยู่กับสามีคนนี้อีก
รักษาตัวเสร็จปรึกษาญาติเรื่องแจ้งความแน่นอนค่ะ
นี้เลยแล้วเก้าอี้น่ะฟาดลงกับพื้นเลยหัวหนูก็ทิ่มลงใช่ไหมแล้วพี่เขาบอกว่าพอแล้วมึงพอแล้วกูได้ยินเสียงหัวมึงอะดังบักเลยมือนั่นแหละทั้งมือทั้งเตะเลยเออแล้วเอาเก้าอี้เอามีดอะไรมาแบบพร้อมหมดเลย
หนูไปทำงานอะเขาไม่เอาอะไรเลยกินแต่เหล้าเมาเช้ามาไปขอตังค์ยี่สิบสี่สิบ ยุติถูกป่ะ โอ้โห
เจอแบบนี้นะคะคุณผู้ชมบอกอยู่ทำไมไม่ต้องอยู่แล้วเนี่ยค่ะ

บ้านดอนตูมตำบลบ้านจันทร์ก็อย่างที่รู้แหละเธอหนีเอาตัวรอดมา
จะขึ้นรถทัวร์กลับกรุงเทพสามีตามมานะคะ
ก็มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานแล้วตอนนี้เธอบอกเธอจะดำเนินคดีกับสามีรายนี้นะคะ ครับ